แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมน้องหน้าดูคล้ำ
เคร่งเครียดเหรอหรือว่าอย่างไรนะคะ

น้องไม่ได้ทาแบบว่า sunblock เหรอ ไม่มี ยู วี protection Whitening
เหรอ แต่น้องใส่หมวกแล้วนะขนาดใส่หมวกแล้วหน้าก็ยังดำอยู่อะพาคุณผู้ชมไปรู้จักน้องเกี่ยวก้อยกันก่อน

สัญลักษณ์ต่างในตัวน้องเกี่ยวก้อย อะซะหน่อย
เป็นผู้หญิงเท่ากับยิ้มอ่อนหวาน
บ่งบอกถึงการปรองดอง

ถือว่าความเป็นมิตรมัยตรีจิตเปิดกว้างในการพูดคุย
เสื้อสีขาวคือความบริสุทธิ์ปรองดอง
หัวใจสีแดงกลางเสื้อคือศูนย์รวมศูนย์รวมใจ
ผ้าพันคอสัญลักษณ์เห็นไหมสัญลักษณ์
สัญลักษณ์การจับมือก็สมัครสมาน
หมวกสัญลักษณ์มีทงชาติคาด
เห็นไหมก็คือการนึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติ

คือที่แรกคนแซวว่าแบบเอ๊ะเนี่ยหน้าคล้ายแก้มป่องแบบนี้
เหมือนกับแม่พองน้องสะพ้ายนายก
ภรรยาของบิ๊กติ๊กพลเอกปรีชาจันโอชาหรือเปล่า
อันนี้มีคนถามนะ ต้นแบบมาจากนี้หรือเปล่า เกี่ยวก้อยแขนกับหน้าคนละสีจริง ๆ นะคะลูก จริงอะแล้วยังไงต่อฮะ
ต้องบอกว่าคือพลโทคงชีพตันตระวันนี้

เอาน้องเกี่ยวก้อยมาเปิดตัวก็ตั้งใจเป็นสัญลักษณ์

บอกว่ามีสีดำคล้ำเนี่ยนะคะแล้วก็
บอกด้วยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นของเก่า
ไม่ใช่ของใหม่นิ้งใช่ไหม เขาบอกหน้าคุ้นๆนะ

ใช่มีการชี้แจงบอกว่าตุ๊กตานี้คือยืมมาจากกองทัพบก
เคยใช้แล้วในการพบปะประชาชนหลังการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด
แล้วตอนนั้นคือพอนำมาใช้ใหม่ก็มีการเสียค่าซ่อมแซมซักตัดชุดใหม่
ให้กับน้องเกี่ยวก้อยเสียงบไปแปดพันบาท
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะให้ทำใหม่ตัวใหม่นิ้งเลยเนี่ยนะคะต้องเสียเงินถึง
เพราะถ้าทำมัสคอตตัวหนึ่งแพงคือแพงที่หัว
ใช่ทีนี้ทางหน่วยงานก็เลยคุยกัน
แล้วก็บอกว่าไม่ควรจะสิ้นเปลืองแบบนั้นไหม
พอมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้
ทางเจ้าหน้าที่ทีมโฆษกระทรวงกลาโหม
ก็มีการใช้สเปรย์มาทำความสะอาด
มามาฉีดที่ใบหน้าทำให้หน้าขาวขึ้น

ทีนี้พลโทคงชีพเขาบอกไงบอกว่า
ทำไมมีกระแสวิภาควิจารณ์ว่าน้องเกี่ยวก้อยใช้งบเป็นล้าน

ทั้งที่หน่วยงานก็พยายามประหยัด
แต่ว่าเราก็นึกว่าจะมีเกี่ยวก้อยคนเดียว
พลโทคงชีพบอกว่าสั่งทำมัสคอตเกี่ยวก้อยสองขึ้นมาแล้ว ค่ะ

ใช่ก็คือจะทำเกี่ยวก้อยเบอร์สอง
ลงพื้นที่พบปะประชาชนแล้วก็แจกจ่ายสัญญาประชาคม
ในพื้นที่ชุมชนต่างตลอดเดือนนี้ค่ะ
อย่างสถานีรถไฟหัวลำโพงก็ดีสายใต้ใหม่ก็ดีจตุจักรก็ดี

ด้วย แล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นๆ พวกคลองสานคลองถมพาหุรัตน์ด้วยนะคะ
ใครอยากเจอเกี่ยวก้อยก็ลองไปดูตามสถานที่นี้แหละในเดือนนี้
เท่ากับน้องเกี่ยวก้อยเคยเป็นทหารหญิงเก่าเมื่อปีห้าเจ็ด
ตอนนี้ก็ถอดชุดเปลี่ยนชุดแล้วนะก็สวยงามยิ่งขึ้น

เรื่องราวของน้องเกี่ยวก้อยในโลกโซเชียลเอาไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ตอนนี้หน้าขาวกว่ามือแล้วนะ
แต่ก็นิดเดียวขาวมานิดเดียวนะฮะ